ส่วนเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ถูกร้องเรียนผ่านโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
รถเก๋งเนี่ยนะฮะไปเนี่ยเขาก็คิดว่าเหมือนกับจะจอดธรรมดา

ไม่คิดว่าจะมีการส่งคนที่นั่งมาในรถเก๋งเนี่ยลงครับ
ทางด้านซ้ายก็ชนเขาให้สิครับคุณผู้ชมฮะ
ดูจากภาพนี้มาแล้วรถเก๋งสีแดงนะครับมาจอดแล้ว
ก็ดูเหมือนเหมือนติดรถคันหน้าถูกไหม

แต่คนนี้จะลงอะสิคนนี้จะลงก็เปิดประตูออกมา
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจมองยังไงรู้ไหม ค่ะ

มีคนเจ็บนะฮะผู้หญิงเขาลงไปดู

คือต้องรับผิดชอบทั้งคู่ ต่างคนต่างรับผิดชอบประมาทร่วม
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกมันไม่ใช่สิ
เขาจะไปประมาทร่วมได้ยังไง

รถเก่งก็ไปจอดสักเกือบจะกลางถนนอยู่แล้วอะนะ
ครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยพาลูกซ้อนท้ายมาครับ
แล้วก็รถเก๋งพอจอดอยู่ปั๊บอย่างที่ผมเล่าไป
เปิดประตูออกมานะครับคือเด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บไม่มาก
แต่พ่อสิพ่อคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณผู้ชมครับ

เพราะอะไรรู้ไหมกระดูกบริเวณหลังเท้าแตกละเอียดครับ
เนี่ยฮะโอ้โหดูเท้าบวมนะฮะแล้วก็นิ้วเท้าหักสองนิ้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับบนถนนเพลินจิตกรุงเทพมหานครนี้เอง
โอ้โหดูมันแตกละเอียดจริงว่ะนะฮะดูจากฟิล์มเอ็กซ์เรย์แล้วนะฮะ
อืม ญาติของคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเอาคลิปมาโพสต์ไว้ระบุบอกว่า
ในเช้าวันหนึ่งครับกับการไปโรงเรียนของเด็กหญิงคนหนึ่ง
ที่นั่งรถมอไซค์ผมอ่านตามนะที่นั่งรถมอไซค์
โดยวิ่งในช่องทางซ้ายสุดของถนนตามกฎหมายไทย
แต่ต้องเจอกับความมักง่ายของรถยนต์ส่วนบุคคลที่จอดแทบจะกลางถนน
พร้อมกับการเปิดประตูลงมาโดยไม่ดูอะไรเลย
จนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของเด็กหญิงต้องล้มลง
และเด็กน้อยคนนี้ได้กระเด็นออกจากตัวรถไปแบบรุนแรง
แต่คุณตำรวจกลับให้สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
เกิดจากการประมาทร่วมของทั้งคู่
จึงนำเรื่องนี้มาโพสต์ร้องเรียนในเฟซบุ๊ก
และอยากให้ทนายช่วยเหลือทางคดี
เพราะตัวเธอคิดว่าเหตุการณ์นี้
ไม่ได้เกิดจากความประมาทของฝ่ายรถมอเตอร์ไซค์ ค่ะ

ข่าวนี้นะครับว่าประมาทร่วมไหม
คือไอ้ประมาทร่วมของตำรวจเนี่ยเขาผมว่าเขาวินิจฉัยแบบนี้
ว่าไอ้คนจอดก็ประมาทจอดไม่ชิดขอบทาง ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ประมาทประมาทที่ไม่หยุด รอดู
ว่ารถคันหน้าเนี่ยเขาจอดปลอดภัยหรือเปล่า

แต่การว่ากันด้วยพยานหลักฐาน
เดี๋ยวก็ลองดูครับถ้ามีทนายผมว่าก็น่าจะได้ได้เถียงกันแหละ